เรื่องบุญบุญมาแล้วมาต่อกันที่เรื่องร้อนกันหน่อยดีกว่า
คุณผู้ชมค่ะรักสามปีครั้งนี้ไปไม่รอดของธัญญาออฟหลายคนเห็นกันอยู่แล้ว
เพราะว่าเขาประกาศชัดกลางโซเชียลว่าเขาเลิกกันไปแล้วนะคะ
ประกาศยุติความสัมพันธ์กับอดีตคนรักแต่ก็อย่างที่รู้นะจบไม่ค่อยดี
เมื่อวานนี้เป็นการเปิดใจครั้งแรกของน้องธัญญาหลังจากที่เลิกรากับพี่อ๊อฟสุพนัทเนาะ
สาเหตุอย่างที่รู้กันเขาก็บอกว่ามีการผิดสัญญาใจกันเกิดขึ้น
พูดง่ายมีเรื่องของมือที่สามมาเกี่ยวข้องนั่นเอง
และทางฝ่ายหญิงเนี่ยน้องธัญญาเนี่ยเขาจับได้ว่าทางฝ่ายชายเนี่ย
มีไปแจกจ่ายรอยยิ้มกับผู้หญิงคนอื่นไปหารอยยิ้มที่อื่นอะไรอย่างนี้นะคะ
งานนี้พี่อ๊อฟเองเขาก็ออกมายอมรับแบบแมนว่าความผิดเขาเองนะฮะ
แล้วก็มีการลบแชทถึงสองครั้งสองคราก็ว่ากันไป
แต่เรื่องราวเหมือนจะจบแล้วใช่ไหมก็เคลียร์กันไปแล้วไม่จบคุณผู้ชม
คนนี้เหรอคือหวยมันไปตกที่ดาราสาวคุณมินดาคือคุณมินดานี่
เขาถูกโยงว่าเป็นมือที่สามทำรักร้าวในครั้งนี้
ซึ่งทางด้านสาวธัญญาเนี่ยบอกว่าเอาจริงหนูงงนะที่มีชื่อของคนคนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องในข่าวของหนู
เพราะว่าจริงหนูเนี่ยพูดถึงอีกคนนึงนะแล้วคนนี้มายังไงก่อน
งง มีความ งงนั่นแหละค่ะแต่ท้ายที่สุดแล้วน้องธัญญาก็ทิ้งท้ายด้วยว่าขอบคุณอดีตคนรักที่สอนให้เธอได้รู้จักคำว่ารักตลอดสามปีที่ผ่านมารักแบบเจ็บๆจุกๆเป็นยังไงไปฟัง เอาโผล่มาจาก ไหนอะ
วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาหนูจับได้ว่าเขา ไปไหนมาไหนกับผู้หญิงคนนึง
แต่วันที่ยี่สิบห้ากันยาหนูได้มารู้อีกครั้งหนึ่งคือ
เขาได้ไปหากันตอนตีหนึ่ง
แต่ที่หนูรู้ก็คือมีเรื่องการลบแชทค่ะ
มีเรื่องการลบแชทมาสองครั้ง

แต่เราก็ยังไม่ได้ไปปักปำอะไรเขาเลยค่ะ

ขอบคุณพี่เขาที่มาทำให้หนูเรียนรู้กับ
คำว่ารักในช่วงอายุ
คือมันเป็นการสอนคำว่ารักในทุกรูปแบบจริงค่ะ
นี่นะคุณผู้ชมเราก็อย่าเพิ่งไปแบบว่าเออไป

ก็ต้องฟังความของทางฝั่งคุณมินดาออกมาชี้แจงด้วยเหมือนกัน

คุณมินดาก็มาเลยจ้า มาเลยเหรอ เขาถูกพาดพิงขนาดนี้เขา
ค่ะไปดูแล้วกันล่าสุดเขาพูดว่าไงค่ะ

ถูกตั้งเป้าถูกพาดพิงว่าเป็นมือที่สามของออฟ

มินดาเปิดใจชัดเจนเลยนะเรื่องมือที่สามบอกว่าเธอเนี่ยไม่ใช่แน่นอนค่ะพี่
รู้จักอ๊อฟมาตั้งนานแล้วแล้วก็ไม่เคยคิดจะแย่งของของใคร
อ๊อฟให้สัมภาษณ์ว่าอยากไปหารอยยิ้มใหม่ย้ำนะคะว่าไม่ใช่ตัวมินดาจ้ะ

ช่วงนี้ค่ะที่คุยกันบ่อยเพราะว่าอะไร
ฝ่ายชายเขาไม่สบายใจเรื่องปัญหาความลงความลับของตัวเอง
ในฐานะที่มินดาเป็นน้องเนี่ยก็ให้คำปรึกษาได้เท่าที่ทำได้

คือเป็นเพื่อนร่วมชาวแก๊งมาก่อนเท่าที่อ่านตามที่คุณมินดาโพสต์ในโซเชียลนะ

แต่พอคุณอ๊อฟเขาไปมีแฟนเนี่ยก็หายไปจากเพื่อนร่วมแก๊ง

กลับมาใหม่ก็มาปรึกษาหาลือกันว่า

ทีนี้นักข่าวก็เลยถามหยอดไปนะคะว่า

แต่ถ้าหลังจากนี้ถ้าพี่อ๊อฟเขาจะมาจีบมินดา

บอกเลยว่าคำตอบเนี่ยสะดุ้งอยู่เหมือนกัน

อะงง
ก็อย่างที่หนูถามพี่ไปเลยว่าถ้าวันนี้หนูกับพี่อ๊อฟจะคบกันนะคะ
แบบปัญหามันไปติดอยู่ที่ใครอะคะ
เพราะว่าหนูก็โสดเขาก็โสด
ค่ะแต่ว่าณตอนนี้ยังไม่ได้มีการแบบจีบ
หรือว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่คุยก็คือคุยกันเรื่องประเด็นเลย
เพราะพี่เขาก็รู้สึกว่ากังวลกับเรื่องประเด็นที่เกิดขึ้น
เขากังวลนะคะเขาคุยจนหนูบอกพี่แบบเลิกคิดเถอะ

หนูกับพี่อ๊อฟรู้จักกันมาก่อน
ในกลุ่มเพื่อนนะคะสนิทสนมกันจริงยอมรับว่าสนิทกัน
แต่ว่าหนูกับพี่อ๊อฟไม่เคยคบกัน
ตรงนี้มินก็อยากจะบอกแบบชัดเจนเลยนะคะว่า
ไม่ได้เป็นมือที่สามนะคะแล้วก็ไม่เคยเป็นมือที่สามใครด้วยค่ะ
อันนี้ก็ในส่วนของน้องลินดาก็ออกมาเคลียร์ว่าเขาก็รู้จักมาก่อนนะ
นู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอ้าวคุณอ๊อฟไปมีแฟน
พอเขาเลิกกับแฟนก็อุ๊ยเป็นที่ปรึกษาทางหัวใจก็แล้วกัน
มันโอเคแต่พอมาตอบตอนหลังที่บอกว่า
หนูก็โสดหนูก็เป็นแฟนได้อนาคตกับพี่อ๊อฟอย่างนี้
มันทำให้เราคิดนะว่าเอ้าอย่างนี้เธอก็มีใจเหรออะไรอย่างนี้ถ้าส่วนตัวนะถ้าติดตามข่าวอะ
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ